คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องปีชงนะคะ

บางคนเขาก็จะรู้ว่าตัวเองปีชงเองใช่ไหมคะ
แต่ว่าถ้าบ้านไหนที่เป็นคนจีนจริงนะคะ
เขาก็จะมีครอบครัวเอาดวงไปเช็คให้เลย

เขาบอกว่าเป็นดาราปีชงค่ะนะคะ

แล้วจริงไม่รู้มาก่อนนะคะว่าตัวเองเป็น
เกิดปีชงค่ะแต่ว่าที่บ้านเนี่ยเขาจะมี

ปรากฏว่าปีนี้หมายเลขที่ออก

บิลกิ้นนั่นเอง
เจ้าตัวได้ออกมาเล่าถึงประสบการณ์ดี

คือได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชนะคะ แล้วก็ยังได้ถือโอกาสนี้ค่ะ ล้างห้องน้ำวัดครั้งแรกในชีวิต
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะการล้างห้องน้ำวัดเนี่ยมันช่วยจริงนะ
จริง อันนี้เขานิยม เป่าแล้วถ้าใครไม่มีแฟนนะคุณผู้ชมไปล้างขัดห้องน้ำได้เลย
วัดของทองวัดด้วยนะคือมันจะช่วยมากจริงอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
เขานิยมทำกันนะ นะคะบิลกิ้นนะคะบอกพี่ๆนะคะ
บอกว่าปีที่ผ่านมาเจออะไรหนักมากจริงแล้วก็มีเรื่องราวทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเยอะมากนะคะ
ถือว่าการทำบุญครั้งนี้นะคะเป็นการสะดอกเคราะห์ไปในตัวค่ะ จ้า
จริงๆเป็นครั้งแรกเลยดีกว่าล้างห้องน้ำวัดก็รู้สึกว่าเป็นเป็นประสบการณ์ใหม่ดีอะไรเงี้ย
ของพีพีด้วยนะแล้วก็ของผมด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันสนุกดีนะแบบว่ามันแบบมันมันแบบมันขัดขัด
มันแบบฉีกๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขอพรเลยครับจริงๆก็เข้าเข้าไปแบบ
ปล่อยใจให้แบบสบายอะไรอย่างเงี้ยทางพี่ผู้ใหญ่เขาบอกว่าให้เข้าไปแบบ
ไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย นะคะน้องเฮงแน่นอนปีนี้เพราะว่าโปรเจกต์มากมาย
แล้วก็เดี๋ยวจะมีพระเอกทั้งหนังทั้งละครอีกนะ อืมใช่ โอ้ยชงดีปีนี้บอกเลย นะ